สโมสรตำรวจนายเอกพบเหลืองประเสริฐเนี่ยพาทีมงานเดินไปเพียบเลยนะครับ
ทีมงานสายใหม่ต้องรอดเนี่ย พานักพนันห้าคนที่ถูกบ่อนพนันย่านรามอินทรา
อุ้มตัวไปปล้นทรัพย์กว่าห้าล้านบาท
ไปพบพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ

ส่วนเรื่องก่อนหน้านี้ที่คุณสันทนาประยูรรัตน์อดีตตำรวจสันติบาลเนี่ยมาให้ข้อมูลกับสื่อบอกว่า
พวกเขาทั้งห้าคนไม่ได้ถูกปล้นทรัพย์แต่เป็นแก๊งเดินสายโกงบ่อนน่ะ
เขาขอตั้งข้อสังเกตกลับไปที่คุณสันทนะบอกว่านะฮะอยู่ในบอลอยู่ในบ่อนตอนเกิดเหตุเหรอ
และมีส่วนได้เสียอะไรกับการพนันหรือเปล่า
แล้วพวกเขาปฏิเสธว่าไม่เคยโกงเงินบ่อน
เพราะว่าไม่มีนักพนันคนไหนกล้าไปทะเลาะกับบ่อนพนันหรอก
ส่วนเรื่องการใช้โปรแกรมโกงพนันเนี่ยถ้ามีอยู่จริงนักพนันทั้งหลายคงรวยกันไปเละรวยเละแล้ว
ถ้าพวกถ้าพวกเขาโกงได้เนี่ยนะฮะก็คงรวยแล้วเช่นกัน
คุณผู้ชมการออกมาร้องเรียนวันนี้นะครับ
เขาบอกว่าไม่ได้มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนแต่ต้องการความเป็นธรรมในฐานะผู้เสียหาย
เขาเรียกตัวเองว่าเป็นผู้เสียหายนะนะฮะทุกคนพร้อมต่อสู้เต็มที่
และจะเล่าความจริงให้ฟังยอมรับว่าหลังจากตกเป็นข่าว
ตอนนี้เนี่ยคดีเดินหน้าเร็วมาก ทั้งที่ ตอนแรก แทบจะไม่ คืบเลยเกี่ยวกับเรื่องอุดม สุขธรรม
ผู้เสียหายอ้างว่าในพื้นที่ กรุงเทพมหานครยังมีบ่อนอยู่ในหลายพื้นที่นะครับผมเพิ่งไปสองวันเป็นเขมร ไม่รู้จักแน่นอนแล้วคุณจะ
แต่ละแห่งมีผู้มีอิทธิพลคอยดูแลผลประโยชน์ให้
ยืนยันว่าไปเล่นพนันในบ่อนมาหลายสิบแห่ง
แล้วหลายแห่งก็ยังเปิดให้บริการอยู่จนทุกวันนี้ครับ
ศัพท์เจ็ดเครื่องกดเงินไปหมดก็ไปดูเอาเดี๋ยวว่า
มันจริงหรือไม่จริงสิบตุลานี่ปิดหมดทุกคนปิดหมดทุกบ่อนครับ ช่วงตุลาตำรวจโยกย้ายเขาต้องปิดก่อน สั่งปิดก่อน ปิดเพราะว่า

เพราะอันตรายกับตัวผมเองนะข้อมูลนะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หัก

ชาติท่านสั่งการให้ตรวจสอบข้อได้จริง ก็เลยต้องเชิญเพจสายไหมต้องรอด
บ่อนพนันกว่าร้อยแห่งตามที่กล่าวอ้างกันเนี่ยนะก็
ต้องกวาดล้างให้หมดแล้วต้องลงโทษเจ้าหน้าที่ที่ปล่อยประละเลย
เบื้องต้นมีคำสั่งย้ายท่านผู้กำกับสนโคครามเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้มีสองเรื่องนะครับมีสองประเด็นสำคัญนะที่ผมจะต้องสอบสวนเข้าวันนี้นะครับนะ
ก็ทำความจริงให้ปรากฏนะครับเพื่อจะตอบคำถามต่อสังคมได้
แล้วก็ให้ความเป็นธรรมส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับ
ก็ต้องมาดูต่อว่า คนที่ถูกอุ้มไปถูกอะไรต่างๆนะครับนะ
เขาเข้าไปเล่นในบ่อนหรือเปล่า ถ้าเล่นในบ่อนก็ต้องผิดด้วย
ในส่วนของความบกพร่องของ